ดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับเกิดขึ้นที่สรรทรายจังหวัดเชียงใหม่
พูดถึงเรื่องของความรักนี่อายุมันไม่เกี่ยวอย่างนี้นะ

คือมันมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
คือไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยนะ
คุณปู่ท่านนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่ามีภรรยาภรรยานี้อายุสี่สิบห้า
ค่ะโอ้ ค่ะ นะก็ถือว่ามีเมียเด็กอะ นะ
ทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือตามที่ภรรยาบอกนะ
ก็มีปากเสียงกันล่าสุดเนี่ยไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน
เกี่ยวกับเรื่องความหึงหวง ค่ะ
ก็ภรรยาก็เลยหนีออกจากบ้านไปไปอยู่บ้านญาติ
ไปได้สี่วันปรากฏว่า คุณปู่วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีคนนี้นะครับ
จุดไฟเผาบ้านตัวเองฮะแล้วไฟคลอกตัวเองเสียชีวิต
อ่าเนี่ยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะครับ
ตำรวจสพแม่แฝกที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ได้รับแจ้งเหตุนะครับก็เลยไปตรวจสอบบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองตะบนแม่แฝก
เป็นบ้านไม้ครึ่งปูนชั้นเดียวนะครับรถดับเพลิงก็มาดับเพลิงกัน
พอควบคุมเพลิงได้พบคนถูกไฟคลอกนอนหมดสติอยู่ในบ้าน
ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าไม่ทันนะครับอ่าสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
เพราะว่าตามร่างกายก็ถูกไฟไหม้ไปเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ผู้ตายชื่อนายจรูนอาราชอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ภรรยายุสี่สิบห้านะครับบอกว่าตัวเองเป็นแม่ม่ายมีลูกสาว
เป็นลูกติดมาหนึ่งคนก็มาอยู่กินกับนายจรูนผู้ตาย
ได้สามปีเสร็จแล้วมาปลูกบ้านอยู่ด้วยกันเป็นเรือนหอหลังนี้นี่แหละนะครับ
ก็มีปากเสียงกัน ไม่เข้าใจกันนะครับโดยเฉพาะล่าสุดก็คือเรื่อง
ความหึงห่วงก็เลยหนีไปอยู่บ้านญาติหนีไปได้สักสี่วันแล้ว แล้วก็มา
ทราบข่าวเนี่ยแหละก็คือสามีจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วก็ไฟคลอก
ตัวเองตาย ส่วนลูกสาวของภรรยาที่เป็นลูกติดมาเนี่ยเป็นลูกเลี้ยง
ของผู้ตายบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากความเครียดเพราะว่า ผู้ตายก็
มีเรื่องทะเลาะกับแม่แม่หนีออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้ ผู้ตาย
เคยทุบทำลายข้าวของในบ้านก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเดินไป
เดินมานะอันนี้คุณตาเขาได้ยินนะแล้วก็ได้ยินเสียงการกิน
น้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปได้กลิ่นน้ำมันมาจากห้องนอนของ
พ่อเลี้ยงไม่นานก็มีเพลิงลุกไหม้เกิดขึ้นคาดว่าคงจะเครียด
เรื่องที่แม่ของตัวเองเนี่ยไม่อยู่บ้านก็เลยดื่มน้ำยาล้าง
ห้องน้ำแล้วก็จุดไฟเผาบ้านทีนี้ไฟไหม้ก็หนีออกมาไม่ทัน

อันนี้เขามีทะเลาะมีอะไรกันบ้างไหม อืม มีเป็นบางครั้งค่ะ แต่
แต่คราวที่แล้วที่ทะเลาะกันก็บรุนแรงขนาดนี้แต่รอบนี้ก็รุนแรง
ทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆแต่แกก็ทำร้ายข้าวของนะคะแต่ ค่ะแต่ทะเลาะเขาที่แล้วก็ไม่ได้อยากจะอี้อะค่ะ คุณพ่อน้าเหรอ วันนี้เขาเขาทำร้ายข้าวของยังไงครับ เผาเผาบ้านนะคะ กินยาฆ่าตัวตายในบ้านแล้วก็เผาตัวเองนะคะ ลูกติดภรรยาที่เป็นลูกเลี้ยงผู้ตาย
จะเรียกว่าพ่อน้าเขาเรียกผู้ตายว่าพ่อน้านะครับตำรวจสพแม่แฝกบอก

คำพยานแวดล้อมบุคคลใกล้ชิดเพื่อจะหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดด้วย
แต่สันนิษฐานว่าก็คงจะเกิดความเครียดที่ภรรยาหนีออกจากบ้านไปสี่วัน
ก็เลยตัดสินใจจุดไฟเผาบ้านตัวเองเนี่ยฮะแล้วก็ดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำด้วยนะครับ
ทางญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ
คือส่วนใหญ่พอเป็นเรื่องของรักต่างวัยเนี่ยปัญหาหึงหวง
ก็เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะด้วยอายุที่ต่างกันกลัวว่าเดี๋ยวอีกคนนึงจะไปมีใหม่
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องเศร้าขึ้นหลายครั้งเหมือนกัน